แต่ละคนก็สะสมในสิ่งที่ตัวเองชอบ

เดี๋ยวเขาจะให้ดูของสะสมที่เขาบูชาและมีคุณค่าทางใจ
มันมีอะไรบ้างติดตามกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมหรือบูชา
ที่เป็นคุณค่าทางจิตใจของผู้ครอบครอง
แต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างไปชมกันครับ
เริ่มกันที่หนุ่มหมอนวดริมหาดในจังหวัดพังงา
เขาสะสมไว้จำนวนมาก
คาดว่ามีมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาท
ปวกหวานหรืออำพันธ์ทะเลหลากหลายขนาด
ซึ่งมีน้ำหนักรวมกันกว่าห้าสิบกิโลกรัมนี้
เป็นของคุณประพฤติศรีทัศน์รัฐ
ชาวอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ที่ยึดอาชีพเป็นหมอนวดริมชายหาดและรับจ้างทั่วไป
อยู่ภายในอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
โดยเขาเล่าให้ฟังว่าเก็บสะสมอ้วกวานมานานกว่า ห้าถึงหก ปีแล้วล่ะครับ
โดยครั้งแรกที่เจอคือตอนที่ไปเดินเล่นชายหาดนาใต้
แล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้ามรสุมคลื่นลมแรง
เขาก็จะออกไปเดินเล่นชายหาดเพื่อหาอ้วกวานเป็นประจำ
โดยตามหาตั้งแต่หาดท้ายเหมืองไปจนถึงหาดบางขวัญ
ซึ่งมั่นใจว่าทุกชิ้นที่สะสมไว้เนี่ยเป็นอ้วกวานอย่างแน่นอน
เพราะเคยหาข้อมูลจากโซเชียลและทดสอบเอง
ด้วยการหลอมด้วยความร้อนก็พบว่าละลายเป็นของเหลวสีน้ำตาลมันวาว
และมีความเหนียวยืดทั้งยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยล่ะครับ
คุณประพฤติบอกอีกว่านำอ้วกวานออกมาโชว์แบบนี้
ก็เพราะอยากขายให้ผู้ที่สนใจเพื่อจะนำเงินมาสร้างบ้านอยู่อาศัย
ซึ่งอ้วกวานทั้งหมดหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นของแท้ก็จะมีมูลค่ามากกว่าห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียว
ส่วนเรื่องนี้คู่รักสู้ชีวิตคู่หนึ่งยึดอาชีพเลขขายลูกโป่งอัดลม
ซึ่งเขามักจะพาลูกมาด้วยถึงสิบห้าตน
นี่คือลูกของคุณวีระสาลีกรหรือคุณต้อมชาวศรีสะเกด
และภรรยาคุณเฉลิมศรีกลิ่นจันทร์หรือคุณหมีชาวราชบุรี
ที่วางเรียงอยู่หน้าร้านขายลูกโป่งอัดลมรูปตัวหนอนภายในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นหุ่นปั้นกุมารทองจากวัดต่างจำนวนสิบห้าตน
คุณวีระเล่าว่ากว่าสิบปีที่ผ่านมาเขากับภรรยาพากันเดินทางออกจากบ้านเกิด
แบกสัมภาระและอุปกรณ์ทำมาหากินไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
ตะเวนขายลูกโป่งอัดลมตามงานหรือแหล่งที่มีผู้คนค่ำไหนนอนนั่นอาศัยวัดบ้างพื้นที่ต่างๆบ้าง
โดยมีกุมารทองเหล่านี้เนี่ยไปด้วยทุกหนทุกแห่งเชื่อว่ามีวิญญาณเด็กสิงสถิตอยู่
และมีคนเคยทักว่าเคยเห็นเด็กมาช่วยนั่งขายลูกโป่งด้วยล่ะครับ
ทำให้พวกเขารักกุมารทองเหล่านี้เสมือนลูกที่มีชีวิตจริง
จะต้องคอยหาน้ำแดงขนมอาหารถวายไม่ขาดบางครั้งก็มีคนมาขอเช่า
แต่ก็ไม่เคยคิดจะขายเพราะรักและผูกพันมากๆแม้บางวันจะไม่มีรายได้ก็ตาม โอ เอาจริงๆข้ องสะสมเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคุณ ผู้ชมอย่างคุณชนะอย่างเงี้ย เขาก็สะสม นี่พูดได้เห รอตรงเนี้ยเอา เอา เนาะ เออ สะสมอะไรครับ เฮ้ย มันสะสมอะไรอะ ไม่น่า ไม่น่าโยน